คำว่าเมาไม่ขับอาจจะไม่พอต้องใช้คำว่าดื่มไม่ขับแค่คุณ ดื่มก็ไม่ต้องขับแล้วนะคะคุณผู้ชมคะมีมาตรการในการดูแลเรื่องของความปลอดภัยสำหรับรถโดยสารสาธารณะที่น่าสนใจค่ะ ค่ะ
จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลการเดินรถ
ไปยังศูนย์ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยของบขส.
ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองทันที
ที่รถออกเดินทางจากสถานีขนส่ง
โดยหน้าจอที่เจ้าหน้าที่กำลังติดตามอยู่นี้
จะแสดงให้เห็นพฤติกรรมการขับรถของพนักงาน

ถ้ามีการแจ้งเตือนสีแดงปรากฏขึ้น
หมายความว่ามีความผิดปกติบางอย่าง
หมายถึงรถกำลังวิ่งด้วยความเร็วเกินกำหนด
หมายถึงรถจอดติดเครื่องยนต์นานเกินกำหนด

กว่ารถจะถึงที่หมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทำให้เรามีการควบคุมความเร็วของตัวรถได้
การแซงการเบรกต่างๆ
จอดตามจุดหรือไม่อะไรเนี่ยเราจะตรวจสอบได้
เราถึงในทุกเทศกาลตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมา

รถของที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยแทบจะไม่มี

อันนี้เราก็หวังว่าจะขอเป็นศูนย์เหมือนเดิม
ครับนี่เราก็พยายามคงมาตรฐานความปลอดภัย

ข้อมูลจากงานสื่อสารและการควบคุมการเดินรถ
ของบขสพบว่าระบบติดตามรถผ่านดาวเทียม
สามารถลดจำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
กับบริษัทขนส่งจำกัดอย่างเห็นได้ชัด
โดยทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะมีการติดตั้งระบบดังกล่าว
มีรายงานอุบัติเหตุทั้งสิ้น หกสิบ ครั้ง
แต่หลังจากติดตั้งเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
มีรายงานอุบัติเหตุทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอุบัติเหตุทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอุบัติเหตุทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้ง
นอกจากวิธีการตรวจสอบผ่านระบบดาวเทียมแล้วนะคะ
บขสยังใช้วิธีการออกกฎที่เข้มงวด
รวมถึงตรวจความพร้อมของคนขับก่อนให้บริการด้วยค่ะ
การตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อนเดินทางและการสุ่มตรวจปัสสาวะ
เป็นอีกวิธีปฏิบัติเพื่อตรวจเช็คความพร้อมของพนักงานขับรถ
โดยบขสยังคงให้ความสำคัญกับการบริหารตารางการทำงานของพนักงานขับรถ
เพื่อให้คนขับได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ
รวมถึงคาดโทษพนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และละเมิดมาตรฐานด้านความปลอดภัย
ด้วยการลงโทษตั้งแต่ปรับเงินไปจนถึงไล่ออก